ฟุตบอลเยาวชน สิบเก้า ปีนะครับรายการโค้กครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายท่อสดเกมนัดชิงชนะเลิศให้ชมกันวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้
ดูเกมในรอบแปดทีมนัดแรกกันก่อนครับ
ช่วงนี้ยังแข่งขันกันอยู่ยังไม่ถึง รอบรองนะครับ
แต่ว่าก็เป็นรอบที่เริ่มจะมีความหวังสำหรับทีมที่เข้ามาแล้วครับ

ชุดเดือนครับอ่างทองแชมป์โซนภาคเหนือตอนล่างเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ

อ่างทองเนี่ยเล่นเกมลุกดุดันนะครับไล่ถล่มเชียงรายแบบสุดมันเลยครับ
ต่อสอง โดยฉัตรดนัยฉ่ำชื่น
ส่วนอีกสองประตูนั้นได้จากปฏิพันธ์ปันเน่งเพชร

เชียงรายเนี่ยถ้าเป็นทีมชุดใหญ่อยู่ไทยลีก

แต่ว่าวันเยาวชนนี้ก็ไม่เข้าใครออกใครครับ
ก็เป็นนั้นว่าอ่างทองนั้นคุ้มความได้เปรียบไปก่อนครับ
ก่อนจะบุกไปเยือนเชียงรายยูเนเต็ดในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
เปิดบ้านแพ้เมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ศูนย์ประตูต่อสองโดยเกมนี้เมืองทอง
ได้ประตูจากวงศกรชัยกุลเทวีนาทีสิบสอง
และธีรพักษ์ปั้นบุญชูนาทียี่สิบ
นัดที่สองวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ

หกกุมภาพันธ์ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ
ไปที่การทัวร์การแข่งขันในย่านอาเซียนนะครับ
เดินทางกระชับมิตรเพื่อเตรียมทีมของเมืองทองยูเนเต็ด
ในรายการเอเชียนทัวร์ สองพันสิบหก นะครับ
ที่จูลิน่าโฮเทลมีการแถลงข่าวความพร้อม

โดยรัศกรทองเหลากัปตันทีมกิเลนพยองก็ยืนยันว่า
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาส่วนใหญ่ใช้ผู้เล่นจาก
มองเกตอังกอร์นะครับที่เป็นรองแชมป์

ก็จะเจอกับเมืองทองในเกมอุ่นเครื่อง
ความพร้อมของเมืองทองจะใช้เกมนี้ในการ
เช็คผู้เล่นทุกคนนะครับรวมถึงระบบการเล่น
ก่อนจะเจอกับ ยาโฮดารุธาซิมนะครับทีมจากมาเลเซีย
ครับ การมาครั้งนี้คือ
หนึ่งเลยคือการการการเตรียมทีมที่จะไปแข่งขันในฟุตบอล
ก็เราเริ่มที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้ให้สมบูรณ์ที่สุด

เกมแรกจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ต้องโชว์ผลงานโชว์ฝี
โค้ชโค้ชเห็นว่า ใครจะใครจะ ยืนหยัดสิบเอ็ดตัวแรกแล้วก็อยู่ในทีมได้จริงๆ
ส่วนเมื่อวานนะครับก็มีเรื่องราวของการรับรองแล้วก็เปิดเผย
นะครับรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงนาม
หรือว่าใช้สิทธิ์การเลือกตั้ง ของสโมสรต่างนะครับ
ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลลีกภูมิภาคเนี่ยก็ได้ส่งรายชื่อทั้งหมด แปดสิบสาม ทีม
โดยมีพลเรือเอกสุรุธมหารมนะครับเป็นประธานได้รับทราบไปแล้วนะครับ
รายชื่อก็จะมีทั้งหมดหกโซนที่เราทราบกันนะครับ

แต่ว่าลองสังเกตจากหน้าจอดูแล้วก็
อย่างน้อยนะครับคนที่เดินทางไปเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแบบนี้ก่อน

แต่ถ้าเกิดว่าเกิดมีการเสียงแตกในสโมสรแล้วส่งคนใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนไปนะครับ
กฎกฎิกาก็คือมีเวลาให้สิบห้านาทีในการตกลงกันนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่ายังตกลงกันไม่ได้แล้วไม่มีคนเดินทางเข้าใช้สิทธิ
ในการเลือกตั้งตัดสิทธิ์สโมสรนั้นทันทีนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยกฎในการใช้สิทธิ์เขาจะให้คนที่เป็นประธานสโมสร
หรือว่าคนที่มีอำนาจในการลงนามสูงสุดนะครับ
ซึ่งบางทีหลายสโมสรก็จะจดเป็นนิติบุคคล
แล้วก็จะให้กรรมการบริษัทนั้นเป็นผู้ในการใช้สิทธิ์สูงสุด
จะให้ใครมาเช่นบางคนมี๕๖คนในบริษัท

บางคนมอบอำนาจให้อีกคนนึงส่วนอีกคนนึงเซ็นมา
ให้อีกคนนึงมาก็ต้องมาตกลงกันนะครับ
ตรงหน้างาน สิบห้า นาทีย้ำอีกครั้งนะครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ตัดสิทธิ์สโมสรนั้น
ทิ้งทันที แปดสิบสาม สโมสรนะครับเดี๋ยวรู้กัน
มกราคมนี้เลือกตั้งโหวตเหลือสามสิบเสียง
จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลครับ